คุณผู้ชมครับตอนนี้บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกของเรา
ใกล้ๆเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีพายุสองลูกพายุสองลูกนี้ต้องขอย้ำนะครับว่าไม่ได้เข้าเมืองไทยนะครับแต่แน่นอนก็จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนรวมไปถึงคลื่นลมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่จะค่อน
ข้างแรงเลยทีเดียว นี่คือ การก่อตัวของพายุที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็ได้ส่งผลกระทบต่อ
ทางตอนบนของไต้หวันไปที่เรียบร้อยแล้ว

บริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น

ก็ไปเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ากระแสลมที่ผ่านบริเวณประเทศไทยของเรา

จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเขียวๆคือกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นก็จะพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับแล้วก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปตามแนวการเคลื่อนตัว
แล้วก็บริเวณอีสานตอนบนนะครับที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกับภัยทางธรรมชาติ
ที่จะตามมาเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
สำหรับใครที่จะวางแผนเดินทางในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับ
ก็จะพบว่านี่นะครับกลุ่มฝนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียวเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับ
หลังจากนั้นครับในช่วงวันหยุดเนี่ยนะครับก็จะขยิบขึ้นไปปกคลุมต่อในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือบริเวณอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็แนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับอีสานเป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวที่มาเตือนกันในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ